ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ
เป็นเรื่องของการหึงโหดสาดน้ำกรดเลยนะ
แต่ไม่ใช่ผู้หญิงนะเป็นผัวเก่ากับผัวใหม่ค่ะ
มันเกิดอะไรกันขึ้นคือผัวเก่าไปดักรออยู่ริมถนน
แล้วผัวใหม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับลูกเลี้ยง
ปรากฏว่าโดนสาดน้ำกรดโดนเอามีดจ้วงแทง
จนทำให้ผัวใหม่เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางขันที่นครศรีธรรมราช
พลเมืองดีต้องนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลบางขัน
คนเจ็บเนี่ยเสียชีวิตนะ
คนขับรถมอเตอร์ไซค์คือนายศักริยายูนุ
อายุสามสิบหกปีที่เป็นสามีใหม่
ไหล่ก็โดนแทงหน้าหน้าอก

ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงน่าสงสารมาก
มีบาดแผลจากการถูกสาดน้ำกรดที่แขนทั้งสองข้าง

ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
คนที่ก่อเหตุคือสามีเก่า
คือนายอภิชาติวารินเวศอายุสามสิบสามปี
เป็นพ่อของเด็กสิบขวบพ่อแท้คุณ
ทีนี้นายศักริยาคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือเขาขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกเลี้ยงซ้อนท้ายไปซื้อขนม
พอมาถึงจุดตรงนี้ปรากฏว่าสามีเก่าเนี่ย

แล้วก็มาซุ่มอยู่ที่สวนยางริมถนนกระโจนออกมาดักหน้ารถ
เอาน้ำกรดสาดพอรถเสียหลักปั๊บเนี่ยนะคะ
ทางสามีใหม่เนี่ยนะโดนสาดน้ำกรดก็ดิ้นทุรนทุรายใช่ไหม
สามีเก่าก็เอามีดมาจ้วงแทงมาเชื่อดคอแล้วหนีไป
ส่วนลูกแท้ของเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากน้ำกรดนะคะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวง
ญาติก็ติดต่อประสานจะพาตัวสามีเก่า
คือนายอภิชาติเนี่ยมามอบตัวที่โรงพักแล้วนะคะ